ผู้ให้เช่าบ้านที่ภูเก็ตนะครับตอนนี้บอกโอ้โห
บอกว่าเหนื่อยใจจริงเลย
ให้คนเช่าบ้านแล้วมาทำพังเสียหายแบบนี้
เธอก็เลยโพสต์ในโซเชียลบอกว่าใครรู้จักทนายบ้าง
ช่วยเธอหน่อยนะฮะแล้วก็มีการโพสต์ภาพความเสียหาย
ภายในบ้านเช่าของเธอให้ดูนะครับดูสิ
ขาดแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ครับพังเสียหายไปหมด
ฝ้าทะลุเฟอร์พินาศเฟอร์คือเฟอร์นิเจอร์นะฮะ
คนเช่าเนี่ยยังติดค่าไฟอีก หมื่นสองพัน และเบี้ยวค่าเช่าอีกนะครับ
เธอก็เลยมาโพสต์ในโลกโซเชียลในเฟซบุ๊คเธอ
ตามหาทนายในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
หลังจากที่ผู้เช่าก่อวีรกรรมไว้แบบนี้แน่นอนครับ
ก็มีการโพสต์ข้อความที่ตัวผู้เช่าเองได้มีการพูดคุยกับ
ขออภัยที่ผู้ให้เช่าเองได้มีการพูดคุยกับผู้เช่า
ผ่านกล่องข้อความนะครับ โดยเธอก็ทวงไงทวงทั้งค่าเช่า
ทวงทั้งค่าไฟและความเสียหายแบบนี้ใครจะรับผิดชอบนะครับ
ถ้าไม่มาจ่ายเดี๋ยวเรื่องถึงชั้นศาลนะ
เพราะตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
แต่ทีนี้ผู้เช่าตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมคุณ
ตอบเธอมาว่าไงรู้ไหมก็รอถึงชั้นศาลเลย
ตอนแรกก็ว่าจะจ่ายแล้วนะในเมื่อพี่ไปลงบันทึกประจำวันก็ยาว
ก็รู้ว่าเวรกรรมใคร ฮ่าฮ่ามีเวลามากก็เชิญนะคะ ถึงมีฉันก็ไม่จ่ายหรอกนะครับ แล้วก็โพสต์ภาพเช็คเงินสด หนึ่งแสน บาท ให้กับเจ้าของ Facebook หรือผู้ให้เช่าได้ดูเจ็บใจอีก ค่ะ

ทีนี้ครับผู้ให้เช่าก็บอกว่างั้น

เนี่ยก็เป็นการโต้ตอบกันแบบนี้นะครับ

เปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้เธอรู้สึกสงสารผู้เช่าที่มาขอเช่าบ้านหอบลูกมาด้วย
แล้วก็ให้เข้าพักทั้งที่ไม่มีค่ามัดจำด้วยเพราะสงสารเด็ก
แต่ตอนนี้ผู้ให้เช่าได้เข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็คาดว่าค่าซ่อมแซมความเสียหายที่ผู้เช่าก่อวีรกรรมไว้มันเป็นแสนเลยนะคุณนะ
พอเธอโพสต์เรื่องราวนี้ลงเฟซบุ๊คปรากฏว่าเพื่อนของเธอมาแสดงความเห็น
ให้เธอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
พร้อมแนะนำให้ไปปรึกษากับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ส่วนการจะฟ้องร้องการขึ้นสงขึ้นศาลก็ต้องว่ากันไปนะมันเสียหายหนักเหมือนกันนะ
นี่เห็นบอกว่าผู้ให้เช่าเนี่ยบอกว่ารู้สึกว่าผู้เช่าคนนี้
จะขอไปเช่าบ้านที่อยู่ตรงข้ามเออตรงข้ามอีก
ไม่รู้เรื่องนี้ต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าต่อละกันนะคะ ครับ